ส่วนอีกหนึ่งข่าวค่ะข่าวนี้ก็ต้องบอกว่า
หลายคนฟังอาจจะตกใจแต่ว่าใจเย็นกันก่อนนะคุณผู้ชมนะ
คือพี่ใหญ่ฝันดีเนี่ยนะคะต้องบอกว่าลงพื้นที่ช่วยเหลือคนเดือดร้อนบ่อยมาก
หลายคนอาจจะคิดว่าพี่ใหญ่ไม่ได้รับผลกระทบจากพิษโควิด สิบเก้า
แต่ไม่ใช่นะคะก็โดนเหมือนกันนะคะ
งานพิธีกรงานแสดงนี่หายเกลี้ยงเลย
แต่ทั้งครอบครัวก็มีการให้กำลังใจกันตลอด
ทนแล้วกอดคอกันเพื่อก้าวข้ามผ่านวิกฤตครั้งนี้ด้วยนะคะ
ส่วนที่พี่ใหญ่ฝันดีเขาไปออกรายการตัวแม่มาแล้ว
แล้วก็เปิดใจก่อนโควิดสิบเก้าจะระบาดเลยนะ
พี่ใหญ่เขาบอกว่าในช่วงเดือนเมษายนคนไทยจะเสียสติ
แล้วปรากฏว่าเฮ้ยมันเป็นไปตามที่พี่ใหญ่พูดพอดี
ซึ่งพี่ใหญ่เขาก็ชี้แจงบอกว่าจริงแล้วมันเป็นความเชื่อ
เป็นแค่ความเชื่อนะที่เขาพูดออกไป
คนด่าเนี่ยก็มีคนเห็นด้วยก็มีเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อ
แล้วพอถามว่าเมื่อไหร่สถานการณ์จะคลี่คลาย
อีกกี่เดือนโควิดจะหายไปจากเมืองไทย
พี่ใหญ่ก็ให้คำตอบที่ฟังแล้วตกใจอยู่เหมือนกันค่ะ
คนในชาติรู้จักการเอื้ออาทรแล้วก็มีระเบียบวินัย

อาจจะพูดว่าตอนนั้นโอ้โหมันเดือนเมษามันจะรุนแรงมากอะไรอย่างนี้
เราก็ไม่รู้ ถ้ามันไม่ใช่ผมน้อมรับผิดเลย
แต่มันดีสำหรับทุกคนเพราะว่าทำให้ทุกคนตื่นกลัว
และระแวดระวังจนสิ่งนี้มันทำให้

มันเหมือนโจรนะครับจ้องมองเราอยู่ตลอดเวลา
อย่างนั้นอยู่เสมอยังไงเนี่ยเราต้องอยู่กับมันเนี่ย
ตอนนี้แน่เลยพฤษภาพฤศจิจนถึงพฤศจิ
แต่ก็อย่าเพิ่งตกออกตกใจนะคุณผู้ชม

มันทำให้เราทุกคนตระหนักรู้วิธีในการป้องกัน
ว่าจะป้องกันตัวเองอย่างไรให้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นั่น

แล้วก็ระวังตั้งกาดสู้ต่อไปนะคะ